ส่วนเรื่องนี้โหก็ปรากฏว่าหลังจากที่มีคนแชร์คลิป

เด็กหญิงตัวน้อยอายุหกขวบ
ที่มาทุกวันมาขอน้ำซุป
เอาไปกินกับข้าวกับครอบครัวที่มีกันอยู่ห้าคน
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ใจดีนะคะให้มาเป็นปีแล้วค่ะ
สงสารแล้วครอบครัวยากจนมากจริงเนี่ยค่ะ
มาทุกวันมาขอน้ำซุปร้านก๋วยเตี๋ยวไปให้ที่บ้านนะคะ
ก็เอาไปกินกันห้าคนมีน้องกับแม่รออยู่ที่บ้านนะคะเนี่ยค่ะเขา
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าสงสาร

บางครั้งน้องก็มากับแม่มายืมตังค์ร้อยหนึ่ง
บอกเดี๋ยวจะคืนให้แต่ก็ไม่เคยได้คืนหรอก

มาเอาก๋วยเตี๋ยวเออมาเอาน้ำซุปไปทุกวันเลย
ทีมข่าวตามไปดูที่บ้านของน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ
สภาพบ้านที่ผู้สื่อข่าวเราเห็นเนี่ย
เนี่ยค่ะแต่วันนี้ก็มีคนไปกันเยอะนะ
นี่คือสภาพบ้านนะคะคือเป็นกระต๊อบเก่า
คือกันแดดกันฝนได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง
ในบ้านแทบจะไม่มีข้าวของเครื่องใช้เลยค่ะ
มีแค่เตาฟืนเอาไว้ทำอาหาร
ก็ไปเจอแม่ของเด็กค่ะบอกว่ายากจน
อยู่กันห้าคนทั้งหมดเนี่ยห้าคน

แต่มันไม่ใช่งานที่มีทุกวันแล้วแต่เขาจะเรียกใช้
บางวันไม่มีเงินซื้อกับข้าว
ไม่มีอะไรกินก็ต้องอาศัยไปขอน้ำซุปที่ร้าน
ตามสั่งนี่แหละมากินกับข้าว
ปรากฏว่าพอคลิปแชร์ออกไปวันนี้ค่ะ
โอ้โหผู้ใจบุญมากันเต็มเลยนะคะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรีเอาถุงยางชีพไปให้
ไปตรวจสอบสิทธิ์ต่างที่ครอบครัวนี้จะได้รับ
โรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึงซึ่งเป็นโรงเรียนของน้อง
ก็พร้อมให้ความช่วยเหลือเรื่องทุนนะคะ

แล้วก็วัดในพื้นที่ก็เอาถังแก๊ส
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ไปมอบให้กับครอบครัวนี้ด้วยค่ะ
ก็คงจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบ้าง
ในช่วงที่มีคนเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะแต่ว่าคือถ้าเป็นไปได้
ก็ขอขอบคุณจริงขอบคุณพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ชนบุรีที่วันนี้ไปช่วยนะคะ
แต่ฝากดูเรื่องความยั่งยืนหน่อยนะคะ
เพราะว่าครอบครัวนี้คือพ่อทำงานก่อสร้าง
ก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงสามารถทำงานได้
ขาดก็แต่โอกาสที่จะมีคนมาจ้างเขาเท่านั้น
เพราะเขาบอกบางทีถ้าไม่จ้างงานก็ไม่มีเงิน
แล้วได้วันละห้าร้อยอาจจะมีการนำเสนองานบางอย่าง
ให้พ่อได้ทำแล้วเอารายได้มาดูแลครอบครัว
ส่วนผมขอขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยว
พี่สุดยอดจริงฮะให้น้ำซุปน้องทุกวันเลย